ก่อนที่จะไปดูคดีของ

แต่ความจริงดูจากคดีแล้วไม่ควรจะเป็นเน็ตไอดอลนะ
เอาเป็นว่าคนดังในโลกออนไลน์กันแล้วกันนะ
ที่ถูกจับกลุ่มล่าสุดเนี่ย

มันหลากหลายเรื่องของการเสพข้อมูลข่าวสาร
ถ้าใช้กรุ๊ปไลน์แอปพลิเคชันไลน์ที่มีคนไทยใช้เยอะที่สุดในการสนทนาสื่อสารกันเนี่ย
พูดคุยทักทายส่งดอกไม้ส่งข่าว

แต่จะมีคนอยู่จำพวกหนึ่งที่จะใช้ไลน์เนี่ยที่เป็นไลน์กรุ๊ปเนี่ย
ในการที่จะใส่ในสิ่งที่มันผิดกฎหมายลงไป ค่ะ

ว่ามันเป็นกรุ๊ปไลน์ที่มันมันผิดกฎหมายมันหมินเม

จ่ายเงินมาสิวันละเท่าไหร่หรือเดือนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่
แล้วจะเห็นหน้าคนคนนี้ที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ย
จะเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงอะนะ
จะเห็นทั้งแบบโป๊เปลือยหรือถึงขั้นลามกอนาจารย์ขนาดไหนก็ว่ากันไป
เป็นกลุ่มที่เอาไว้สำหรับ มี หนังโป๊งหนังโป๊ให้ดูอะไรพวกนี้ก็มี

ไม่ใช่อันนี้เพราะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปถามเขามาแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยช่างพ่งช่างภาพแถวนี้อะไรพวกนี้เขาเล่าให้ฟังหมดอะ

ส่งโปรดิวเซอร์ของเราเนี่ย
แล้วก็จะมีแค่เฉพาะคนนั่นแหละคือถ้าคุณไม่จ่ายเงินคุณเข้าไม่ได้
เนี่ยแล้วก็ไม่นานมานี้ก็มีกรณีของที่ไปผัวพันกับเรื่องของดาราใช่ไหม

แอมค่ะเขาบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลที่หลายคนที่ติดตามรู้จักกันดี
ว่ามีพฤติกรรมชอบโชว์วิวโชว์โป๊แล้วก็โชว์ท่าทางที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมเพศนะคะ
หลายครั้งมีการเอาเซ็กส์ทอยเข้ามาใช้ร่วมด้วย
คือหนักถึงขั้นแสดงการร่วมเพศสำเร็จความไคร่
โดยใช้อวัยวะเพศเทียมให้กับลูกค้าในกรุ๊ปไลน์ของเธอเนี่ยดู

คือชื่อจริงคือนางสาวจินดารัฐ
ชื่อเล่นชื่อแอมอายุสามสิบสองปี

แต่หน้าโดยแท้จริงเนี่ยผมเชื่อว่า
คนในโลกออนไลน์ในข่าวอะไรตอนนี้เขาเห็นเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นใคร

ซึ่งแอมเนี่ยถูกจับนะคะ
แต่ว่ายังไม่ถูกจับในกรณีเรื่องของกลุ่มลับนี่นะ
ถูกจับความผิดฐานช่อกงจากสารแขวงพัทยา
ตำรวจไปตามจับได้ที่บ้านในซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดนะคะในคืนวันที่ห้ากรกฎาคม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากไอ้กลุ่มลับนี้แหละ
เป็นที่กลุ่มที่ต้องมีคนเสียเงินไปดูคลิปโป๊เนี่ย
ตำรวจก็เลยขยายผลว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ก็รู้ว่าแอมเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลที่มีพฤติกรรมชอบไลฟ์สตรีมจัดฉากอะไรแบบนี้
คนที่จะเข้าไปดูได้ต้องเสียค่าบริการ
ครั้ง หนึ่งพัน บาทแถมฟรี ห้า คลิป
เออเอาสิลดแรกแจกแถมกันไป
มีรายปีด้วยนะถ้าคุณอยากจะเป็นเมมเบอร์รายปีคุณจ่ายเลยหนึ่งหมื่น
โอ้โหดูกันทั้งปีเลย ดูไม่อั้น
เออ ทีนี้พอตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยนอกจากแอมจะทำแบบนี้แล้ว
ยังชักชวนให้มีการพนันฟุตบอลออนไลน์ในกรุ๊ปไลน์ด้วย
และอย่างที่บอกพอสืบย้อนกลับไปอีกไปเจอหมายจับค่ะ
มีคดีช่อกงอยู่ที่ชนบุรี
คือทำเรื่องซื้อขายรถยนต์มือสอง
โอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีรถให้เขา
เออเนี่ยแหละค่ะแล้วพอไปตรวจสอบ
เรื่องของเงินในบัญชีนะปรากฏว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ย

คือไอ้ชักชวนคนให้มาเสียค่าบริการ
ดูเธอลามกอนาจารย์เนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะหรอก
แต่ไอ้เงินหมุนเวียนในบัญชีสิบกว่าล้านเนี่ย
มันมาจากการเล่นพนันฟุตบอลออนไลน์ด้วย
ค่ะ นะแล้วก็ยังมี
การทำอย่างเช่น

คือแอมรับสารภาพนะว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจริง
แล้วก็บอกเลยว่าจริงปกติส่วนใหญ่อาชีพหลักจริงเนี่ยนะคะ
คือขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ ก็เอาไว้บังหน้าได้
ฟอกงงฟอกเงินได้ถ้าเจ้าหน้าที่ถามมาเอ๊ะเงินจากไหนเยอะแยะเนี่ย
อันนี้ไงคะขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่าขายอะไรได้ตั้งสิบล้านในบัญชีขายอะไร
ก็เนี่ยตรวจสอบพบแล้วก็มีพนันฟุตบอลด้วย
เพราะฉะนั้นก็โดนทั้งช่อโกงแล้วก็เรื่องของพรบคอม เรื่องของลามกอนาจารย์
คือความจริงมันไม่ได้มีคนเดียวนะต้องยอมรับ

คือคนคือเด็กวัยรุ่นเยาวชนผู้ใหญ่เนี่ยรู้หมดเข้าไปดูอะไรกันเยอะแยะไปหมด
ผมว่าถ้าตำรวจจะจับจริงเนี่ยไล่ปราบได้หมดเนี่ยไม่ยาก
ใช่จริงตามไม่ยากอะค่ะคุณก็ลองเสียตังค์เข้าไปล่อซื้อเอาง่ายเลยนะ
เท่านี้ก็รู้แล้วว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนหน้าตายังไง
แต่ถ้าไม่ใช่กรุ๊ปเกี่ยวกับสวดมนต์ ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ย
ผมไม่เข้าแน่ผมจะเข้ากรุ๊ปพวกนี้เท่านั้น